เมื่อวานนี้นะคะเราถามคุณผู้ชมถึงเมนูแปลกกันไปใช่ไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้พาไปทานขนมเส้นน้ำย้อยกันหน่อยดีกว่า
บอกไปแล้วนะปักหมุดกันอีกหนึ่งครั้งไปเลย

เดี๋ยวจังหวัดแห้อะไรเนี่ยไม่มี
แพร่ ค่ะ เป็นขนมจีนน้ำย้อยแบบเจ้าต้นตำรับเลยนะคะนี่ไปดูซิวิธีการทำหน้าตาของขนมจีนขนมเส้นน้ำย้อยเนี่ยมันเป็นยังไง แพร่ ค่ะ แพร่

ใช่ก็บีบกันสดเลยอะคุณนี่ต้องไปกินที่นี่ค่ะ ร้านบ้านแม่ลานพัฒนาอยู่ตำบลห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่นี่แหละค่ะ
เป็นร้านของคุณธงชัยและคุณกฤษณาพงสัจจานะคะเป็นเจ้าของร้านขนมเส้นขายดิบขายดีเขาบอกวันหนึ่งเนี่ยขายได้อุ้ยร้อยกิโลกรัมนะ คุณไม่ ธรรมดาโอ้โฮอุ๊ยเยอะนะ
หลายคนก็งงเหมือนกันว่าขนมจีนน้ำย้อยขนมเส้นน้ำย้อยเนี่ยมันมีที่มายังไงไปฟังจากปากเจ้าของร้านกันเลย

ขนมเส้นน้ำย่อยก็คือขนมเส้นที่บีบใหม่ๆนะคะ คือว่าบีบออกมาจากเตาแล้วก็เราล้างน้ำแล้วก็ขึ้นบ่ต้องจับเป็นหัวนะคะ ก็คือว่าเอาใส่จานแล้วก็กินเลยน้ำมันก็คือว่ามันยังย่อยอยู่นะคะนั่นแหละมันมาจากขนมเส้นน้ำย่อยเจ้า เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้ว

ก็คือบีบลงไปเป็นเส้นสดที่บีบลงไปแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ทานได้เลยเนี่ยแหละค่ะ
น้ำมันก็ยังหยดติ๊งอยู่ประมาณนี้นี่แหละนะ
แล้วก็นำไปกินกับน้ำพริกสูตรเด็ดของทางร้าน
แต่ถ้าหากคุณลูกค้าต้องการกินเป็นขนมจีนขนมเส้นอย่างพวกขนมจีนน้ำเงี้ยว
หรือว่าน้ำต้มหมูเนี่ยเขาก็มีให้บริการเหมือนกันค่ะ
ครับ ส่วนมากลูกค้าจะกินแบบคล้ายๆหนึ่งเส้นย้ำนะคะ
คือขนมเส้นที่มาใส่ใส่พริกเยอะน้ำปลา
กินกับถั่วลวกผักลวกแล้วก็แคบหมูไข่ไก่ค่ะ
มันเป็นสูตรเฉพาะของเราหรือว่ามัน
มันมาจะได้ ส่วนมากมันก็จะเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็จะมีเคล็ดลับของเขานิดหน่อยเจ้า เจ้า อ๋อ
ลูกค้านี่ที่ที่ชอบกิจที่สุดคือ
จะเป็นน้ำย้อยหรือจะเป็นน้ำน้ำแบบนี้กับแบบนี้
ชอบทั้งสองอย่างเลยค่ะ
เอาล่ะตรงนั้นเนี่ยนี่คือขนมจีนน้ำย้อยใช่ไหม

เดี๋ยวผมอยากให้กลับมาที่หน้าของพวกเรานิดนึง
แล้วคุณจะได้เห็นเนี่ยตอนนี้น้องใบตองเนี่ยน้ำลายไหลย้อยแล้ว
น้ำลายย้อยค่ะอันนี้ไม่ใช่ขนมจีนน้ำย้อยค่ะ
น้ำลายย้อยแล้วนะคะ เอาล่ะ
แล้วราคาขายของเขาก็ไม่แพงคุณผู้ชม

หนึ่งชุดเนี่ยจะประกอบไปด้วยขนมเส้นเนี่ยครึ่งกิโลกรัม
น้ำเงี้ยวหนึ่งถ้วยน้ำต้มหมูหนึ่งถ้วยนะคะ
พริกหนึ่งถ้วยก็คืออีน้ำพริกของเขานี่แหละสูตรของเขา
ผักอีกหนึ่งจานกินได้สามคน
ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ
ชุดแบบนี้น่าจะเป็นร้อยได้มั้ง ยี่สิบห้าบาทเองเหรอ ยี่สิบห้าบาท จริง
ถูกมากอะ ลองไปทานกันดูเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นร้านต้นตำรับเลยนะคะ
แล้วก็เป็นของแท้แน่นอนสำหรับร้านขนมเส้นน้ำย้อยในจังหวัดแห่
แพร่ครับ ไม่ใช่แห้จังหวัดแพร่นะจ๊ะ
เอาจริงก็มีของดีของเด็ดอีกหลายอย่างอย่างเช่นไส้อัว

ทานคู่กับขนมจีนน้ำย้อยนะ
น้ำลายใหญ่ย้อยแล้ว

ก็พูดแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไงเออ